นี่ก็เหมือนกันค่ะคลิปนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
ผู้ชายสองคนพยายามที่จะฝืนค่ะไปต่อขี่มอเตอร์ไซค์
แต่สุดท้ายน้ำป่ามันมาแรงและเร็วก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ให้คุณผู้ชมดูค่ะ
เฮ้ยไอ้น้องช่วยตีเร็ว ไอ้น้องเบาช่วยตีเร็วลูกคน ไอ้น้องช่วย เอาคนคนขึ้นไปก่อน คนขึ้นไปก่อนร้อยตัว
ตุ่มเลยขึ้นไปก่อนเร็ว เออขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปขึ้นไป

เฮ้ย ขึ้นรถไปเลยไป

ค่ะ มันมาแรงและเร็วมากอะพี่เบิร์ตนะคะ
คือที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
มันเกิดน้ำป่าหลากจากเทือกเขาบรรทัศน์ใช่ไหมคะ
หลากลงมาท่วมในทุ่งสงศ์เนี่ยรวดเร็วแบบนี้แหละ ไปลงช่วย
บางคนก็เอาจริงเข้าใจนะคะ

แต่ทรัพย์สินเราไม่ตายหาใหม่ได้ค่ะ

คือให้ปล่อยมอเตอร์ไซค์ไปก่อนเอาชีวิตรอดก่อนนะคะ

เพราะผู้ชายสองคนไปตามดึงมอเตอร์ไซค์ที่ถูกน้ำซัด
จนคือตัวเองก็เกือบไหลตามกระแสน้ำไปด้วยนะคะ

ให้ปล่อยรถไหลไปตามน้ำก่อนนะคะเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้
แล้วจังหวะนั้นมีรถยกสูงขับมาพอดีค่ะ
ก็เลยนำตัวสองหนุ่มฝากกระแสน้ำออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ใกล้กับสถานีขนส่งนะคะนี่
แล้วถามว่าน้ำป่าเข้าตัวเมืองที่ทุ่งศกเร็วแค่ไหน

ถ่ายไว้แล้วขึ้นแคปชั่นบอกว่าเข้าร้านแล้ว
เข้าร้านแล้วนะเป็นคลิปสภาพภายในร้านค่ะ
ข้าวของเนี่ยเกลือนกระจายค่ะคือประเด็นเก็บของหนีน้ำไม่ทัน
ไม่ทันหรอกฮะนี่ เออ นี่เห็นไหมคะ
นี่คือความแรงและความเร็วของน้ำป่าที่มันหลากเข้าตัวทุ่งสงนะคะ
แล้วเห็นไหมเกลือนแบบนี้เก็บข้าวของหนีน้ำไม่ทันค่ะ
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าน้ำมาเร็วจนทำให้ข้าวของเสียหาย
อย่างที่เห็นตอนน้ำมาทำได้แค่ปิดประตูเหล็กหน้าร้าน
คือดักไงดักทางไม่ให้ข้าวของที่มันลอยอยู่ในร้านเนี่ยนะฮะ
ออกไปนอกร้าน อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำลดแล้วเนี่ยครับ
ดูซิว่าอันไหนที่พอใช้ได้ก็เก็บกลับมาใช้ได้ เห็นใจค่ะ ขัดถูเอานะ ผมว่ามีน้ำตาครับงานนี้
ไปดูอีกคลิปหนึ่งครับเขาถ่ายขณะที่รถทัวร์คันหนึ่ง
เจ้าของคลิปเขาบอกโอ้โหคุณผู้ชมดูนี่รถทัวร์นะ นี่รถทัวร์ฮะ รถทัวร์ที่ว่าสูงสูงเนี่ยนะ
มันไปครึ่งกระจกรถแล้วอะนะแน่นอนน้ำมันสูงมากเหลือเกินครับ
อันนี้คือตรงสะพานข้ามแยกเนี่ยรถจอดเขาหนีน้ำอยู่เยอะแยะมากมาย
แล้วนี่คือรถทัวร์ครับสภาพแบบนี้กึ่งเรือดำน้ำอยู่แล้วครับ
นอกจากนี้นะเสียงคนในรถทัวร์ยังพูดทำนองที่ว่าเฮ้ยน้ำเริ่มเข้ามาแล้ว
รองเท้าลอยน้ำแล้วช่วยกันดูท้ายคนขับ
เอายังไงดีจะไปยังไงต่อดีอะไรอย่างนี้ทุกคนก็กลัวเนอะ
กลัวมันจะไหลไปกับน้ำเดี๋ยวน้ำเข้ามาแล้วจะออกไม่ได้
คนนำคลิปนี้มาเผยแพร่เขาบอกแบบนี้ว่าไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิปนี้
แต่มีคนรู้จักเขาส่งมาให้อีกทีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ขณะที่รถทัวร์กำลังจะฝ่าน้ำท่วมสุดท้ายฝ่าออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
เอาใจช่วยทุกคนแล้วกันนะฮะ

น้ำตกแห่งใหม่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช เออ
จริงไม่ใช่น้ำตกหรอกแต่ ว่ามันเหมือนน้ำตกไหม แต่มันก็เหมือนอะ

เดี๋ยวสิ่งใดมันก็แอบมีความสวยงามนิดนึงนะ
ใช่ก็เก็บไว้ดูนะคะถ่ายไว้ดูเป็นคลิปนี้แหละค่ะ
เป็นน้ำตกในมหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช
เพราะว่าน้ำหลากจากเนินสูงด้านบน
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงของทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์นะคะ
ไหลไปตามขั้นบันไดกลายเป็นคลิปนี้แหละโอ้แล้วไหลแรงนะเนี่ย

ยังมีคลิปครับเป็นคลิปการอบพยพคนในบ้านของครอบครัวหนึ่งออกมา
เนื่องจากว่าสถานการณ์มันไม่สู้ดีสักเท่าไหร่
คุณผู้ชมดูนะฮะผู้ชายอยู่ข้างล่างเด็กกับผู้หญิงอยู่ข้างบน
หย่อนตัวเด็กลงมาแบบนี้เพราะว่าฝนมันตก
และน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสูงขึ้นเรื่อย
ครอบครัวนี้มีทั้งเด็กเล็กมีทั้งผู้สูงอายุ
เขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่ต่อไปไม่ปลอดภัยแล้ว
หนีดีกว่าตัดสินใจดีกว่าฮะ
ออกไปอยู่บ้านน้องสาวซึ่งห่างออกไปและจะปลอดภัยมากกว่า

เสียงดังตกใจด้วยความที่แบบว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
พยพออกมาได้อย่างปลอดภัยทุกคน
ความเดือบร้อนมันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่คนนะคุณ

ไปดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เขามีผลกระทบกับเรื่องของน้ำป่าน้ำท่วมเหมือนกันครับ ครับ มาเร็ว ย่าตำเพื่อ

อารามคนจะลงไปก็เดี๋ยวคนก็จะไปด้วยกับหมู ครับ
เอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนคิดว่ามันจะไหว้ได้ไหม

หมูสามตัวตัวใหญ่มากนะฮะมันพยายามตะเกียดตะกายลอยคอตามน้ำมา
ก่อนที่จะลอยหายไปกับกระแสน้ำ

ผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายเอาไว้แล้วเอาไปโพสต์ไว้บอกว่า
น่าสงสารสัตว์พวกนี้น่าสงสารมาก

เป็นของใครก็ไม่รู้แหละแต่มันลอยน้ำมาน่ะ
เธอก็สงสารนะฮะว่ายน้ำก็ว่าไม่เป็นจะช่วยเดี๋ยวก็จมน้ำตาย
สุดท้ายไม่รู้ช่วยยังไงก็ได้แต่ถ่ายคลิปแล้วก็เอามาลงให้ดูว่ามันมันจมไปแล้วอะครับ
นี่ฮะผลกระทบมีทั้งคนทั้งสัตว์นะฮะ